ปิดท้ายที่การกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับกสทช พร้อมกับพันธมิตรทุกภาคส่วน
ประกาศความพร้อมถ่ายทอดการแข่งขันโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิก สองพันยี่สิบ ทุกช่องทาง
โดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลยืนยันแล้วว่าโอลิมปิก สองพัน
จะมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็พิธีปิดในวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ
ขณะทางด้านของญี่ปุ่นก็มั่นใจว่าโตเกียวเกมต้องเกิดขึ้นแน่นอน
พร้อมยืนยันว่านักกีฬาทุกคนที่เดินทางมาแข่งขันโอลิมปิก
จะไม่ต้องรับการกักตัว สิบสี่ วันตามนโยบายป้องกันแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็มองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะต้องมีการกักตัวนักกีฬาทุกคนที่เดินทางมาประเทศญี่ปุ่น
เนื่องจากฝ่ายจัดให้ความสำคัญกับกระบวนการการเตรียมการ
หากต้องมีการกักตัวคงจะเป็นเรื่องยากที่การแข่งขันจะเกิดขึ้น
เช่นเดียวกับแฟนกีฬาทั่วโลกที่เดินทางมาร่วมชมและก็เชียร์กีฬาก็จะไม่มีการกักตัวเช่นเดียวกันนะครับ